คือฮากันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะสำหรับการย้ายทีมของกวินธรรมสัจจานันท์ค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะกำลังจะย้ายไปเล่นในหลีกเบลเยี่ยมหลีกยุโรปนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะที่เบลเยี่ยมนะคะก็ได้มีการตีข่าวการย้ายทีมของเจ้าตองเลยค่ะ
ซึ่งเป็นรองประธานสโมสร โอ เอช เว่น นะคะทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยียม
ประกาศคว้าตัวกวินธรรมศาจานันท์ค่ะจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด

โดยระบุว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจภายใต้การดำเนินงานโดยเจ้าของสโมสรคนไทยค่ะ
นอกจากนี้แหล่งข่าวก็ยังบอกด้วยนะคะว่ากวินที่ผ่านมาก็ติดทีมชาติไทยมาแล้ว หกสิบ นัด
ปัจจุบันก็คือ หกสิบสอง นัดนะคะ เล่นให้เมืองทองมานานถึง สิบ ปีค่ะ
แต่ว่าการย้ายไปเล่นที่ลีกของเบลเยี่ยมในครั้งนี้นะคะก็ต้องแย่งตำแหน่งกับนิกเกเลเคนค่ะ
มือหนึ่งคนปัจจุบันของทีม โอ เอช ลูเว่น นะคะในวัย ยี่สิบสอง ปีที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้รักษาประตูคนอื่นๆนะคะอย่างโรรองอองกิเน่ อันเดรียส ซูเดริก แล้วก็บูบากาแบรี่ อดีตทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัย สามสิบแปด ปีด้วย
ซึ่งการย้ายทีมของกวินนะคะก็จะมีการแถลงข่าววันนี้ค่ะตอนบ่ายโมงตรงนะคะที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์ถนนรางน้ำค่ะ